พี่ตั๊กกะแตนชนระดามาเลยจ้ะแต่ไม่รู้เป็นไร
แต่คนสวยไปทำตัวเองให้มันโสม
สมจริงเหรออยากรู้ไหมไปติดตามกับช่วง

สาวสวยเสียงดีตั๊กกะแตนชนระดาใหม่ล่า
คือหุ่นดีเวอร์ยั่วๆไปเลยจ้า
ความมั่นใจทำให้เราดูดี

จากงานโชว์ก็งานแม่ค้านี่แหละค่ะที่พาปัง

สภาพที่เห็นก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ

โอ้ยคักเนาะเอื้อย
เล่นได้สมบทบาทแบบไม่ค่อยเต็มบาท
พอจะเข้าใจใช่ไหมคะคุณผู้ชม

เบื่อเป็นคนสวยอยากเป็นคนป่วยก็ไม่บอก
โอ้ยเป็นตาเหลือโตนแทนอ

เจาะแจ๊ริมจอ

กำลังจะถ่ายเอ็มวีไงเพลงชื่อจิ๊กกะเด๋ย
อีกสองท่านนี่คืออาจารย์ยีนใช่ไหม